ส่วนการเมืองวันนี้ต้องบอกว่าสภากลับมาดูเดือดอีกครั้ง
แต่ว่าเป็นสภาสมัยสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณผู้ชมครับ
วันนี้เป็นการเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติซักฟอกรัฐบาลนะครับ
ถึงแม้สอสอจะมาช้ากันเหลือเกินคุณผู้ชมครับในวันนี้
แต่ว่าพอเปิดสภาปุ๊บฝ่ายค้านไม่รีรอนะครับ
ซัดจัดหนักจัดเต็มในทุกประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารงานที่ผิดพลาดของรัฐบาลตลอดหลายปีที่ผ่านมา
แต่ว่างานนี้พลเอกประยุทธ์ตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ลุกหนีไปไหน
และลุกขึ้นโต้กลับดุเดือดเช่นเดียวกัน
ติดตามในเจาะสนามการเมืองครับ
บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวถอยหลังเข้าครอง
และทางออกของประเทศก็คือต้องปิดสวิตช์สามปเอาทหารออกจากการเมือง
แก้รัฐธรรมนูลและยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ประเทศไทยจึงจะมีอนาคต
ได้ให้ฉายากับรัฐบาลชุดนี้ว่าหน้ากากคนดี
คนดี ที่ใส่หน้ากาก
ตัวตนเป็นเช่นไรไม่รู้ แต่ดูหน้ากากบอกว่าเป็นคนดี
เราใช้คำว่ากระชากหน้ากากคนดี
ให้พี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศนี้ได้รู้ได้เห็นว่า
คนดี ที่บอกว่าจะมาคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน
คนดีที่จะมาทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนประโยชน์ให้ประเทศชาติบ้านเมือง

ว่าแล้วก็ลุกขึ้นมาตอบโต้บอกว่าทุกเรื่องที่ฝ่ายค้านพูดมานั้น
ไปหมดแล้วแต่ว่ายังไม่เกิดผล
แซะกลับตามสไตล์ลุงที่ไม่เคยยอมลดลาวาสอกให้ใคร
ว่าหากการแก้ปัญหามันง่ายอย่างที่พูดก็คงทำไปนานแล้ว
สมัยตอนที่พวกท่านเป็นรัฐบาลก็ทำไม่ได้
ผมอยากจะกราบเรียนว่าที่ท่านพูดมาทั้งหมดหรือว่าด้านเศรษฐกิจเนี่ย

แต่มันยังไม่เกิดผลท่านก็เอามาตีกินอยู่ตรงนี้

เวลารัฐบาลพูดท่านไม่ฟัง
กระทรวงการคลังชี้แจงหน่วยราชการชี้แจงท่านก็ไม่ฟังอีก
เพราะฉะนั้นนโยบายอะไรของท่านเมื่อท่านเป็นรัฐบาลท่านก็ทำเถอะครับ

นี่เป็นเพียงแค่ยกแรกยังมียกที่สองรออยู่วันพรุ่งนี้
ซึ่งฝ่ายค้านก็ยังคงทุ่มทรัพยากรและสรรพกำลังทั้งหมด
ประเคนใส่ซีกรัฐบาลให้ตั้งตัวไม่ติด
ส่วนรัฐบาลจะเอาตัวรอดจากเวทีนี้ไปได้หรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับว่าหลักฐานที่ฝ่ายค้านนำมาเปิดนั้นจะแน่นหนา
สมราคาคุยหรือแค่หวังผลชิงขายนโยบายให้กับชาวบ้านรับรู้เท่านั้น
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน